ไปดูเรื่องน่ารักกันบ้างไม่ปวดหัวแน่นอน
งานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่ชื่นมื้นเพราะเป็นงานแต่งค่ะคุณ

คุณจะเป็นเจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าวหรือฝ่ายเจ้าสาว
นี่แล้วแต่ งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ
งานนี้ก็เหมือนกันเราก็ถูกรับเชิญไปร่วมงานค่ะ
เป็นงานแต่งงานแก้เคล็ดของฝาแฝดชายหญิงคู่นึง
น่ารักคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันค่ะ

ยกองยาว ลาลา อุ้ยฮ่า ร้องทั้งเพลงไหม นี่
นี่เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื้นน่ารัก
แล้วอีกอย่างที่อยากชื่นชมน้องคู่แฝดสองคนนี้นะ
คือปกติเวลาเขาจัดงานแต่งคู่ แฝดหญิง ชายแบบเนี้ยงองแง ร้องไห้ แต่สองคนนี้โอ้โห ค่ะ จะ งอแง ใช่กระจองงอแง สนุก ค่ะ แล้วเขาดูแบบเขินๆกันนะ น่ารักน่ารักด้วยนะคะ เป็นเนี่ยงานแต่ ใช่ คุณ ดูสิ ใช่
น้องสองคนนี้ชื่อว่าเด็กชายกันกวิตั้งสุธรรมกุลหรือน้องหมิงหมิง

แฝดเกิดมาพร้อมกันนะคะอายุสองขวบสี่เดือนแล้วก็แน่นอนล่ะก็เป็นการแต่งเพื่อแก้เคล็ดเขาก็เชื่อกันไงเป็นความเชื่อของบุคคลโบร่ำโบราณว่าคนที่เกิดมาเป็นฝาแฝดชายหญิงเนี่ย

เป็นคู่รักกันแต่ไม่ได้สมหวัง
กรรมกันเป็นความเชื่อเออเป็นโกโบลิกับอังสุมาริน
ไม่สุขสมหวังไงก็เลยต้องมาแก้เคล็ดนะคะเพื่อที่จะทำให้ทั้งสอง
คนเนี่ยเติบโตไปจะได้สุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงก็ถือว่าเป็นความเชื่อถ้าไม่แต่งแก้เคล็ดก็อาจจะเจ็บป่วยหรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมีไข้
ความเชื่อนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็เกิดจากไข่สองใบล่ะตกมาพร้อมกันกับอสุจิสองใบก็เกิดมาเป็นฝาแฝด
แบบนี้ถือว่าคลอดทีเดียวคุณแม่มีลูกสบายไปเลยสองคน ดิฉันมีคนเดียวนะไม่ได้มีแฝดนะต้องไปถามคุณรสลินเขามีแฝด เออคืองานนี้เขาก็จัดการแบบสนุกสนานอบอุ่นนะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องญาติ ต้องเชื่อคุณนิวนาวเขา
ต่างมากันเต็มจัดเหมือนงานผู้ใหญ่เลยก็มีแห่ขันหมากมีขบวนแตรวงมีการไปขอฝ่าย

เขาก็มีด้วยนะจัดเต็มไม่ธรรมดาเลี้ยงกัน

จะมีปลอบใจมากเล็กน้อย
อาจจะมีขนมเป็นของขันมา

ของชอบของเด็กใช่ชื่นมื้นยังไงก็

แล้วก็เป็นความเชื่อที่ทำกันเพื่อความสบายใจด้วยนะคะ

หลายที่เนาะที่เขามีการจัดกัน

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันของแต่ละคน

ที่แตกต่างกันออกไปนำเสนอให้ติดตามกันนะ

มาเจอกับข่าวน่ารักแบบนี้แล้วที่